ความจริงยางพาราไทยในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ
ไทยรัฐทีวีจากนี้ไปเกาะติดอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชม
โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคายางพาราที่ตกต่ำ
เดินมาตรงจุดถูกต้องหรือไม่
ในเบื้องต้นนะครับณขณะนี้ถ้ามองที่ตัวเลขราคาของรัฐบาล
หลังจากที่มีการประกาศโป้งออกไปว่า
จากนี้ไปกระทรวงหลักแปดกระทรวงจะเข้าไปรับซื้อยางพารา
แสนตันก่อนจากชาวสวนยางครับ
และตัวเลขราคาที่มีการรับซื้อนั้น
ก่อนหน้านี้ยังคงสงสัยอยู่นะครับว่าจะราคาเท่าไหร่กันแน่
แต่นายกรัฐมนตรียืนยันว่าจะเป็นราคาที่สูงกว่าตลาดอย่างแน่นอน
และล่าสุดวันนี้เคาะตัวเลขออกมาแล้วนะครับ
อยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท
ซึ่งในเบื้องต้นนี้ชาวสวนยางก็พอใจกับราคานี้ครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหายางพารานะครับ
ที่มีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน
เห็นชอบให้รับซื้อยางพาราแผ่นดิบจากชาวสวนยางที่ราคากิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท
ส่วนยางประเภทอื่นให้รับซื้อในราคาลดหลั่นลงไป
โดยให้องค์การคลังสินค้าหรืออคศ.
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสช.
และการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.

โดยใช้เงินจากกยทและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
เข้าไปรับซื้อ หนึ่งแสนตันแรก
ซึ่งจะต้องรายงานให้คณะรัฐมนตรีรับทราบ
และพิจารณาอนุมัติงบประมาณในสัปดาห์หน้านะครับ

ซึ่งราคารับซื้อที่กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท
เป็นราคาที่ทุกฝ่ายพอใจครับ
เกษตรที่จะต้องไปบูรณาการที่จะต้องไปดำเนินการต่างๆและแล้วแต่ สำหรับยางพาราที่รับซื้อ

ภาครัฐ ซึ่งจะประชุมติดตามความต้องการ

ขณะที่นายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยนะครับว่า
อนุมัติวงเงินกู้ปลอดดอกเบี้ย
สำหรับรับซื้อยาง หนึ่งแสนตันแล้ว
ซึ่งกระทรวงการคลังจะเป็นผู้ชดเชยต้นทุนในโครงการ

จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้าครับ
นอกจากนี้ได้อนุมัติให้ธนาคารออมสิน
กศธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย

โรงงานที่จะเข้ามาประมูลรับซื้อยาง
กับหน่วยงานของรัฐ แปด แห่ง
อัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าตลาดนะครับ

ผู้ประกอบการที่มีการรับซื้อน้ำยางข้น
ยางแผ่นและยางแท่งมาเก็บสต๊อกเพิ่มครับ
สำหรับพลเอกชัดชัยสาริกัญญะรัฐมนตรี

จะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือชาวสวนยาง
ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่เกินครัวเรือนละ สิบห้า ไร่ได้

จะจ่ายเงินให้กับชาวสวนยางได้ประมาณ สี่แสนรายนะครับ
และจ่ายได้ครบทั้งหมดไม่เกินสิ้นเดือนนี้ครับ